วันนี้จะมาคุยกันกับทางรอดทางออกของทีวีดิจิทัล
คุณผู้ชมคงจะทราบดีจากข่าวที่เคยนำเสนอไป
มีทั้งปิดตัวมีทั้งปลดพนักงานออกไป
ไม่เว้นแต่หนังสือพิมพ์อยู่มาเป็นสิบสิบปี

ล่าสุดครับท่านนายกก็มีการใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่
เวลาการจ่ายค่าสัมประธานให้กับทีวีดิจิทัล

ขอบคุณครับคุณกอล์ฟครับคุณดาวครับ

ถามกันเยอะว่าเรื่องของทีวีดิจิตอล
ทำไมต้องใช้มาตรา สี่สิบ
เป็นห่วงกันเยอะว่านี่จะเป็นตัวอย่าง
จะทำให้คนที่ ทำสัมปทานกับรัฐ

จะเป็นตัวอย่างที่ว่าเขาจะขออย่างนี้มั่ง

เรื่องของการเปลี่ยนผ่านโลกของวงการโทรทัศน์
จากระบบอนาล็อก มาเป็นระบบดิจิตอลนั้นเนี่ย
เขาทำกันมานานแล้วครับที่ประเทศอื่น

กระบวนการเปลี่ยนผ่านล้มเหลวก็มี

ครึ่งครึ่งกลางกลางก็มี

เริ่มเปลี่ยนผ่านเมื่อสิบกว่าปีที่ผ่านมา
ทำไปสักพักหนึ่งไม่ประสบความสำเร็จ
ยุติแล้วมาเริ่มใหม่

หลายประเทศเป็นอย่างนี้
บ้านเรา คนที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องก็คือ

ก็พยายามจะถอดบทเรียน
ดู เรื่องที่ประสบความสำเร็จ
ดูประเทศที่ไม่ประสบความสำเร็จ
แล้วเอามาเป็นบทเรียนในการดำเนินงาน
แต่ว่าสุดท้ายมันก็มีสิ่งที่

แล้วก็เป็นปัญหา ต่อวงการโทรทัศน์ดิจิตอล
อย่าลืมนะครับเมื่อเกือบสามปีที่แล้ว
ที่มีการประมูลและเริ่มเปิด สถานีโทรทัศน์ดิจิตอล
ในเดือนเมษายนเมื่อสองปีกว่าที่ผ่านมา
สถานการณ์ทางการเมืองวุ่นวายเลยหมดเลยครับ

ซ้ำเติมให้ โลกของวงการธุรกิจเศรษฐกิจเสียหาย
มีการหยุดชะงัก ธุรกิจชะลอตัวการลงทุนชะลอตัว
แล้วถามว่ามันเกี่ยวกับ โทรทัศน์ดิจิตอลตรงไหนล่ะครับ
เกี่ยวสิครับ ก็เพราะว่าเมื่อเศรษฐกิจมีปัญหา
เม็ดเงินโฆษณา ถดถอย
อยู่ก็เพิ่มขึ้นมายี่สิบสองช่องเม็ดเงินโฆษณาเท่าเดิม

อันนี้ก็มีปัญหาในตัวเองอยู่แล้ว
นั่นเป็นเรื่องที่ เราไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้น
ถัดมา ข้อตกลง
ระหว่างผู้ประกอบการทีวีดิจิตอล
กับฝ่ายที่ให้ใบอนุญาตคือกศธช.
ก็มีปัญหาที่ที่คาดคิดไม่ถึง
ในหลายประเทศเนี่ย เขามีข้อตกลงกันว่า
รัฐบาลหรือกศธช.
จะต้องทำให้คนดูทีวีดิจิตอลได้
เหมือนกับที่ดูโทรทัศน์อาณาล็อกได้
บ้านเรา ในข้อตกลงก็เป็นอย่างนั้น
คนที่จะดูโทรทัศน์ดิจิตอลได้
กว่าช่องเนี่ย เปิดโทรทัศน์ขึ้นมา
ต้องดูได้เหมือนกับดูช่อง๓ช่องห้าช่อง๗
แต่โดยอุปสรรคนานาประการปรากฏว่า
โทรทัศน์เปิดขึ้นมาตั้งแต่เดือนเมษา เดือนตุลา
ถึงจะเริ่ม ปล่อยคูปองให้เอาไปแลกกล่องได้

คนแรกแล้วไม่เอาไปเปลี่ยนเป็นกล่อง
แลกคูปองแล้วไม่เอาไปเปลี่ยนก็เป็นครึ่งหนึ่ง
เอาไปเปลี่ยนแล้วดูไม่ได้
ดูไม่ได้เพราะว่า โครงข่ายยังไปไม่ถึงนั่นก็ส่วนหนึ่ง
ต่อมาโครงข่ายไปถึงก็ยังดูไม่ได้
เพราะว่าเขาบอกว่าต้องติดเสาตั้งห้าเมตรหกเมตรถึงจะดูได้
ทุกวันนี้ใครจะไปตะเกียกตะกายติดเสาล่ะครับ

ในกรุงเทพเองเนี่ย คอนโดทั้งหลายเนี่ยดูเกือบไม่ได้
ที่เขาดูได้กันทุกวันนี้ เขาดูได้ผ่านเคเบิล ผ่านจานดาวเทียม
แต่ดูผ่านกล่องดิจิตอลเนี่ย ดูได้น้อยมาก แล้วมีปัญหา
หลายคนที่เจอเจอกันถามเขาก็บอกก็ดูไม่ได้
คนดูไม่ได้มีปัญหาตรงไหนครับ
คนดูไม่ได้บริษัทที่ให้โฆษณาเขาก็บอกว่า
ถ้าคนดู ไม่เป็นไปตามเป้าหมาย ธุระอะไรที่เขาจะมาลงโฆษณาให้
โฆษณาให้ก็นิดหน่อยแล้วขายในราคาถูก
ไม่เอาก็ไม่ได้ เอามาก็ไม่คุ้มทุน
ในที่สุด ก็เกิดปัญหาอย่างที่ว่า
ฉะนั้นเรื่องคนดูไม่ได้เนี่ยไม่ใช่ความผิด ของผู้ประกอบการ
จะเรียกว่าความผิดของกศธชก็พูดได้ไม่เต็มปาก
เพราะมีปัญหาและเงื่อนไขเยอะครับ
ในบางประเทศเนี่ยอย่างแคนาดาเนี่ย
พอทันทีที่มีการเปลี่ยนผ่านเปิดโทรทัศน์ดิจิตอลขึ้น
เขาไปทุกบ้านเลยครับ เขาไปเปลี่ยนเครื่องโทรทัศน์ให้ท่านเลย
ให้ดูระบบดิจิตอลได้ไอ้อย่างนั้นชัวร์เลย
เปิดพัวขึ้นมาดูได้เลยแต่ของเราเลือกเอาวิธี
ด้วยการแจกคูปองแล้วไปแลกกล่อง
คุณภาพของกล่องก็มีปัญหาคุณภาพโครงข่ายก็มีปัญหา
ฉะนั้นปัญหาทั้งหลายทั้งปวงที่เล่าให้ฟังมานี้
ขีดเส้นใต้ว่ามันโยงไปสู่ทำให้คนดูไม่เป็นไปตามเป้าหมาย
โฆษณาก็ไม่เข้าเข้าก็ไม่ได้เป็นไปตามเป้าหมาย
นี่ไม่ใช่ความผิดของผู้ประกอบการ
เพราะข้อตกลงเหล่านี้มันเปลี่ยนไป

ก็ดูไม่ได้อยู่ไม่ได้ ก็ต้องปิดตัวเองไปแล้วสอง
ถ้าสถานการณ์อยู่อย่างนี้โอกาสที่จะปิดตัวเอง
ยังจะต้องมีต่อเพราะ กู้เงินเพิ่มก็ไม่ได้
กู้เต็มเพดาน มีบางช่องก็พยายามดิ้น
เอามาควบรวมกิจการ ก็พอไปกันได้
ถ้าปล่อยไว้อย่างนี้สถานการณ์เป็นอย่างนี้

ถ้ามีการล้มหายตายจากไปอีก รัฐแทนที่จะได้เงินครบ
ก็จะได้ไม่ครบก็จะมีการฟ้องร้อง
ถ้าล้มหายตายจากไปอีกต้องปลดคน
แต่ละช่องเนี่ยมีกันเป็นร้อยและกระทบกันไปหมด
พนักงานทั้งหลายจะกระทบไปหมด
ครับ กระบวนการเปลี่ยนผ่านก็จะมีปัญหา
เราจะเป็นหนึ่งประเทศที่ถูกบันทึกว่า

ฉะนั้นกศธชจึงเข้าใจและมองเห็นว่า
ควรจะต้องมีวิธีการที่จะทำให้อยู่ได้
วิธีการอยู่ได้ก็คือ ค่าใบอนุญาตที่ต้องจ่ายภายในหกงวดเนี่ย
ยืดออกไปหน่อยได้ไหมในช่วงแรก
รัฐก็ไม่เสียอะไรเพราะผู้ประกอบการต้องจ่ายดอกเบี้ยให้

ฉะนั้นมาตรการนี้เป็นมาตรการเพื่อให้เดินไปได้ตลอดรอดฝั่ง
รัฐได้เงินครบ ไม่เสียผลประโยชน์เพราะจ่ายดอกเบี้ย
ฝั่งผู้ประกอบการก็มีความรู้สึกว่าได้หายใจหายคอคล่องขึ้น
แทนที่จะเอาเงินก้อนใหญ่ไปจ่ายค่าใบอนุญาต
ก็ยังประวิงเวลาจ่ายให้งวดมันยาวขึ้น
นี่คือเหตุผลที่กศธช เข้าใจ
แต่ขอสทไปแก้กฎหมายเองไม่ได้
เพราะในกฎหมายกฎระเบียบเขียนไว้มัดไว้หมดเลย
กศธชขืนไปทำอย่างนั้นเดี๋ยวคนก็ไปฟ้องว่า
เอื้อประโยชน์กับภาคเอกชน

นี่คือเหตุผลที่กศชต้องนำเสนอต่อหัวหน้า
คอสชเพื่อให้ออกเป็นมาตราสี่สิบ
ซึ่งเรื่องแค่นี้จริงแล้วไม่ควรจะเป็นมาตรา สี่สิบสี่
แต่ว่ามันไม่มีทางออกอื่นครับ
เพราะกศธชไปอนุญาตเองไปยืดเวลาเองไม่ได้
เดี๋ยวถูกฟ้องจะไปกันใหญ่
ทั้งหมดนี้อธิบายให้ฟังว่า
ไม่ใช่ว่าตอนประมูลการแข่งขัน

มีคนตัดเพาะมีคนต่อว่าว่า
ตอนสู้กันทำไมไม่คิดบอกคิดแล้วครับ
ตอนที่จะไปสู้กันเนี่ยไม่คิดว่าสถานการณ์บ้านเมือง

ตอนที่สู้กันเนี่ยเราคิดแต่ว่า
เมื่อเปิดขึ้นมาแล้วคนจะต้องดูได้
ดูได้กี่จังหวัดในช่วงแรก

ถ้าทุกคนดูได้เม็ดเงินโฆษณามันจะไหลเข้ามา

ก็จะไหลเข้ามาสู่วงการทีวีดิจิตอล
แต่พอดูไม่ได้หรือดูกันได้น้อย
มันก็เกิดปัญหาก็ไม่ใช่ความผิดของคนที่ไปประมูล
แต่กระทบต่อผลทางธุรกิจก็คือโฆษณาไม่เป็นตามแผน
พยายามจะอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังวันนี้ว่านี่คือ เรื่องราวของทีวีดิจิตอล
การที่มาตรา สี่สิบสี่ ออกมาคราวนี้เป็นการช่วยเหลือกระบวนการเปลี่ยนผ่าน
อย่าไปมองว่าเป็นการช่วยเหลือภาคเอกชน
เพราะถ้ากระบวนการเปลี่ยนผ่านไม่ประสบความสำเร็จ
มันจะกระทบอะไรอีกเยอะเลยครับ
และนี่คือขีดเส้นใต้วันนี้ครับ
หวังว่าหลังจากมีการยืดเวลาตรงนี้แล้วทางด้านของกศช.
จะไปทำให้มันมีการรับชมที่ครอบคลุมมากขึ้นกว่านี้ด้วยนะฮะ
ครับอันนั้นเป็นเป็นภารกิจหน้าที่เขาครับ
เขากำลังจะเตรียมแจกคราวนี้เขาจะแจกกล่องโดยไม่ต้องใช้คูปอง ครับ
ถ้าทั้งสองท่านมีบัตรประจำตัวประชาชนอยู่ในเขตไหน
มีในบันทึกเอาบัตรประจำตัวประชาชนไปแลกกล่องมาได้เลย

ถ้าคนดูมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น โฆษณาไหลเข้ามา ครับ
ในวงการโทรทัศน์ดิจิตอลส่วนแบ่งเค้กมีมากขึ้นมันอยู่ได้ครับ
ไม่งั้นก็จะล้มหายตายจากกันไปอีก
และมองอีกด้านหนึ่งด้วยจะต้องสร้างความเข้าใจ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องใหม่ซึ่งเกี่ยวกับเทคโนโลยีเจ้ากล่องนี้นะคะ

เพราะว่าปกติแล้วใช้เสาอากาศธรรมดาก็ดูได้

ต้องทำอะไรกันอีกเยอะเลยครับ ครับ ครับ ขอบคุณครับ

ประชาชนได้รับชมกันทุกพื้นที่